ดูเหตุระทึกนี้ดีกว่าคุณผู้ชม
เจ้าของบ้านหลังนึงได้ยินเสียงโคมคลาม

มาแล้วค่ะมาที่บ้านหลังนี้เลยค่ะ
นั่นก็คือบ้านเลขที่ห้าสิบห้าทับหนึ่งศูนย์

ศูนย์วิทยุหน่วยกู้ภัยมูลนิธิสว่างโรจนธรรมสถานสัตหีบ
บอกว่าได้รับการแจ้งขอความช่วยเหลือมาจากเจ้าของบ้าน
ว่าได้ยินเสียงโครมครามมาเนี่ยอุ้ย

ตัวใหญ่มากหลาย
คนที่อยู่ในบ้านเห็นแล้วตกอกตกใจค่ะ

เจ้าที่มาสองนายพร้อมกับอุปกรณ์จับงูนะคะ
มาถึงปุ๊บรีบคล้องคองูแล้วก็สาวงูลงมา

เห็นชัดแบบนี้หวาดเสียวเหมือนกันนะ
พอจับได้แล้วก็รีบมาขึงเลยค่ะ

ใช้เวลาในการจับงูประมาณสักสามสิบนาทีนะคะ
ถือว่ารวดเร็วด้วยความชำนาญของเจ้าหน้าที่

เอาใส่กระสอบปุ๋ยแล้วเดี๋ยวเขาจะนำไปปล่อย

เจ้าของบ้านพอเห็นดังนั้น

เขาบอกว่าช่วงฟ้าสางเนี่ยนะ
กำลังจะตื่นมาทำกิจวัตรประจำวัน
ได้ยินเสียงโครมคามข้างบ้าน

ก็เลยรีบเอาไฟฉายไปส่องดู
ปรากฏว่าเห็นงูเหลือมขนาดใหญ่เลื้อยเข้ามาในบ้าน
แล้วมันติดอยู่ที่ซอกกำแพงค่ะ

ถ้ามันไม่ติดตรงนั้นไม่รู้ไปไหนต่อเลยนะ

เจ้าของบ้านบอกอ้อตอนนี้ปลอดภัยหายห่วงแล้ว
ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาจะใช้เลขที่บ้านหรือว่าใช้เลขที่รถบ้านเขา
มันหลายอย่างนะน้องใบตอง เถียงไปเลย รถ

ความสะอาดอย่าให้มันรกขนาดนี้
ไม่งั้นมันจะมาอีกนะครับคุณเจ้าของบ้านครับ
เอาว่ากันไปนะเรื่องของความปลอดภัยมาเป็นอันดับหนึ่งเด้อ

แล้วแต่แล้วกันเนาะ